ย้ำว่าไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่

แต่ว่าที่ผ่านมาเขาชอบประกัด

แต่ล่าสุดเขาเสียชีวิต

เดี๋ยวจะเอาปลากัดไปกัดให้ดูหน้าโรงศพในงานศพเลย

ผู้ตายไปเข้าสิงลูกสาว
แล้วไปนั่งดูปลากัดที่เพื่อนเอามากัดให้ดู

ญาติก็บอกว่าใช่แน่เขามานั่งดู

จะดูอะ เออคุณผู้ชมนี่ผู้เสียชีวิตคือนายทวีเพ้งล่งอายุ
ปีเขาเสียชีวิตจากโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพันธ
นะฮะแต่ว่างานศพเขาจัดขึ้นในบ้าน
คือบางทีคนต่างจังหวัดเนอะเขาก็เอาศพไปตั้งไว้ในบ้าน
มนต์พระมาสวดอะไรแบบนี้นะบ้านอยู่ที่อำเภอประเหลียนที่จังหวัดตรัง
ในงานศพก็จะมีญาติผีน้องเพื่อนฝูงนะฮะ
ทำตามคำมั่นสัญญาคือไปจัดแข่งประกัดหน้าโรงศพ
ให้กับผู้ตายดูเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าเคยพูดกันไว้ว่า
ถ้าตายไปเดี๋ยวจัดให้ดูเลยอะไรแบบนี้นะครับ
ระหว่างที่จัดแข่งปลากัดกันอยู่นั้นเนี่ย
ปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์ประหลาดกับลูกสาวของผู้ตาย
ลูกสาวผู้ตายอายุสามสิบเก้าชื่อว่าคุณกล้วยนะฮะ
จู่ตัวสั่นนั่งขากระดิกแล้วนั่งมองดูประกัดตาแบบ
เขาเพ่งไปที่ประกัดแต่สีหน้าสีตาเขาเขามีความสุข
เขายิ้มแย้มเขาหัวเราะต่างจากตัวตนของคุณกล้วยจริง
ที่เขาเคยเป็นทุกคนรู้เลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว
นี่มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ วิญญาณผู้ตายมามาที่ร่างของลูกสาวแล้ว
นะฮะญาติญาติกับเพื่อนก็เลยเชื่อว่าเนี่ยเป็นวิญญาณของผู้ตาย
มาสิ่งร่างลูกสาวเพื่อมานั่งดูแข่งประกัดหน้าโรงศพ
นะฮะเราต้องขออนุญาตเบอร์ภาพลูกสาวเขาไว้เนอะ
แต่จริงแล้วหน้าเขายิ้มสีหน้าสีตาเขามีความสุขในการที่ได้ดูประกัดนะครับ
หลังจากที่วิญญาณออกจากร่างของลูกสาวไปแล้วเนี่ย
ลูกสาวบอกว่าขณะที่มีการแข่งขันปลากัดกันอยู่
เธอรู้สึกว่าเฮ้ยมันวิวมันแบบมันใจมันแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
แล้วรู้สึกเลยว่าพ่อมาสัมผัสที่เธอ
แล้วเหมือนกับว่าพ่อเนี่ยมาอยู่ในร่างของเธอนะฮะ
อยากจะรับรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะมีเพื่อนมาทำแบบนี้ให้แล้ว

แล้วลูกสาวก็มั่นใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพ่อมา
เพราะว่าพ่อเขาชอบ มีความรู้สึกว่าเนี่ยตั้งแต่มีการเอาปลามาอยู่หน้าโรงเนี่ย
พ่อเขาชอบเพราะพ่อเป็นคนชอบดูประกัดตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะฮะ
วันนี้เธอบอกว่าเธอภูมิใจและดีใจที่เพื่อนมาทำให้พ่อแบบนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะ
แบบนี้ว่าการเอาปลากัดมาแข่งกันในงานศพไม่ได้มีการพนัน
ไม่ได้มีการพนันมันเป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบเป็นกีฬาอย่างหนึ่ง
สำหรับคนที่นิยมเรื่องของการเลี้ยงประกัดอะไรแบบนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในงานศพที่จังหวัดตรังนะครับ
แล้วแต่ความเชื่อนะคะคุณผู้ชม